ไม่ได้มานาน

ปี ฮะ

จริงๆรองนายก ก็คงกำกับดูแล

เพราะฉะนั้นงานในหน้าที่หลักก็คือ
งาน ในหน้าที่รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข